ที่แรกเลยแล้วกันจังหวัดอุดรธานี
ที่นี่ชาวบ้านเขากำลังฮือฮาเลยเพราะเขาบอกว่า
อยู่ดีนะก็ไม่รู้ว่ามีอะไรโผล่มาบนเขี้ยวของรูปปั้นพญานาค
อยู่หมู่ที่ห้าตำบลสุ่มเศร้าอำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรธานีจ้ะ
ที่วัดแห่งนี้นะคะเขากำลังมีการปรับปรุงบ่อน้ำเก่าที่ชาวบ้านเชื่อว่าเป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์พญานาคราช
ที่เป็นบ่อที่มีน้ำเนี่ยผุดขึ้นมาแต่ระยะหลังมานี้นะคะถึงแม้ว่าจะไม่มีน้ำเนี่ยผุดขึ้นมาแล้วเหมือนในสมัยก่อน
ชาวบ้านก็ยังคงให้ความเคารพแล้วก็ศรัทธาอยู่เรื่อยมาเพราะว่าคิดว่าเป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ค่ะ
ก็เลยมีการสร้างรูปปั้นพญานาคสองตัวเอาไว้ทางด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวาของบ่อน้ำเพื่อจะให้ปกปักรักษาอะไรประมาณนี้
ซึ่งตอนนี้นะคะก็อยู่ในช่วงของการปรับปรุงบริเวณบ่อน้ำเลยค่ะทางช่างเองเนี่ยก็ได้มีการยกรูปปั้นพญานาคทั้งสองข้างออกไปไว้
คือเขาบอกว่าคนที่มีความเชื่อความศรัทธาเนี่ยก็จะเดินทางมากราบไหว้กันเหมือนเดิมได้แต่ว่าตอนที่ปรับปรุงเนี่ยก็ขยับไปไว้ที่บริเวณอื่นก็หน่อย
แต่พอขยับไปแล้วเนี่ยสิ่งที่มันไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปก็คือคนที่มากราบไหว้เขาเห็นค่ะคุณ เห็นอะไรคะ
เนี่ยค่ะเนี่ยค่ะไม่ได้หินปูนนะคะแต่เป็นร่องรอยประหลาดที่อยู่บนเขี้ยวของพญานาค
แล้วถ่ายรูปออกมาเห็นเป็นแบบนี้เลยอะ เป็นคราบอะไรสักอย่างเป็นรอยแบบนี้นะ
อันนี้คือรูปที่ชาวบ้านเขาถ่ายมานะเราก็เอามาให้คุณผู้ชมดูนะซึ่งมันเป็นรอยอะไรล่ะ
แล้วอยู่ๆมันโผล่ขึ้นมาบนเขี้ยวของรูปปั้นพญานาคนี้ได้ยังไงล่ะ อันนี้เราก็พิสูจน์ไม่ได้ไม่มี ใครรู้ด้วย เออค่ะ
แต่อย่างนี้คุณช่างที่กำลังปรับปรุงบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์เนี่ยเขาบอกกับทีมข่าวของเรามาบอกว่า ก่อนหน้านี้นะได้มีการทำพิธีบวงสรวงเพื่อที่จะปรับปรุงบ่อน้ำแล้วก็มีชาวบ้านเนี่ยฝันด้วย ว่า
ฝันเห็นพญานาคเก้าเสียนมาเล่นน้ำอยู่ในบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้
ก็เลยเป็นที่มาที่ทำให้ชาวบ้านเนี่ยเขาเชื่อกันว่าน่าจะเกิดความแบบปาฏิหาริย์หรือว่าเกิดเรื่องราวลี้ลับอะไรขึ้นนะคะแต่ทั้งหมดทั้งมวลมันเป็นเรื่องของความเชื่อนะ